คุณผู้ชมหลายคนคงแบบเออวันที่หนึ่งมกราคมปีหน้า
ฉันจะไปขอเลขอะไรต่างนานาได้ไหมนะ
ช่วงนี้อยากให้งดไว้ก่อนนะเพราะจุดที่คุณไปขอเนี่ย
มันมีการสัมผัสกันเยอะ นะฮะอย่างวัดวัดนี้เขาบอก ใช่
ประกาศงดขอพรไอ้ไข่ก่อนนะขอฉีดยาฉีดพ่นป้องกันโควิดก่อน

ก็จะแออัดไปทงไปถูอะไรจุดสัมผัสมันเยอะไง
ป้องกันเอาไว้ก่อนอันนี้คือวัดเขากรวดนะฮะ
อยู่ที่จังหวัดราชบุรีราชบุรีเองก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่เฝ้าระวังกันอยู่นะครับ
สุดท้ายต้องประกาศงดให้ขอพรไอ้ไข่เจ็ดวันนะจนถึงนู่นแหละครับ
ธันวาคมเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้านะครับ
โดยเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลเกาะพระพราอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะฮะ
นำน้ำยาคอรีนไปฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโรคที่บริเวณวัดเขากรวดตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ระบาดอยู่หลายจังหวัดตอนนี้เลย
วัดเขากรวดเนี่ยประกาศปิดชั่วคราวนะฮะตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ไปจนถึง ยี่สิบแปด ธันวาคม
เพื่อให้เข้าไปฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อและหวังให้เกิดความปลอดภัยทั้งพระสงฆ์
เนรทั้งคนที่อยู่ในวัดต่างรวมทั้งชาวบ้านที่แวะเวียนไป
ไหว้ขอพรเห็นไหมหยุดปรับปรุงปิดแบบนี้เลย
เขาจะไปขออะไรกันบ้างที่นี่ก็มีกุมารไอ้ไข่
กุมารพี่จุกพี่จันทิมาโด่งดังไปทั่วแล้วฮะคนได้ก็ไปขอพรกันพอได้ปุ๊บก็กลับไปแก้บนที่ผ่านมาคุณผู้ชมในทุกทุกวันเนี่ยฮะชาวบ้านเดินทางไป
จากทั่วทุกสาธิตเลยนะเดินทางไปไหว้ขอพรขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดกันอย่างไม่ขาดสาย วัดเองนะเขาก็ดูแลอย่างเข้มงวดที่ผ่านมานะ ทุกคนที่เข้าต้องทำอะไร
บ้านอะวัดอุณหภูมิก่อนมีไข้ไม่ให้เข้า สวมหน้ากากอนามัยด้วยนะฮะไม่สวมเข้าไม่ได้นะ
รวมทั้งลงทะเบียนไทยชนะต่าง
ไม่ลงทะเบียนก็ต้องให้เขียนชื่อและเบอร์โทร
จะได้ตรวจสอบไทม์ไลน์ได้แล้วก็เจลแอลกอฮอล์ล้างมือทุกคนด้วย

เพราะว่าเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยแต่ว่าพอมันระบาดหนัก
ราชบุรีมันก็อยู่ติดกันกับนครปฐมอะไรต่างนานาเนี่ย
ก็ต้องเว้นไปก่อนเจ็ดวันฆ่าเชื้อก่อน
แล้วหลังจากนี้ค่อยว่ากันใหม่ว่าจะกลับมาเปิดได้หรือเปล่า
ครับ อันนี้ก็เป็นวัดเขากรวดจังหวัดราชบุรีนะครับ